ตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะมีเพลงมาแนะนำนะคะ
ชื่อเพลงว่ารักหมาจากวงมหารวย ชื่อเก๋ด้วย ชื่อเก๋มากเลย
แล้วเพลงเขาจะเพราะขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังตัวอย่างกันหน่อยจ้า
ถึงเธอจะเลวกว่าหมาใครจะว่ายังไงไม่สนใจ
หมดทั้งหัวใจ ให้ไปแล้วไม่เคยไม่คิดจะทวงกลับมา
ให้เลวกว่านี้ฉันยินดี
พี่หนูทำอะไรพี่พี่ด่าหนูทำไมเนี่ย
เราก็นึกว่าเออเพลงรักหมามันจะน่ารักคนรักหมาอะไรอย่างนี้เนาะ
ไตล์ประชดประชันคุณของวงนี้ นะคะ
อีกวงนึงค่ะเขาปล่อยเพลงเศร้าออกมาให้เหงากันอีกแล้ว
สำหรับวงเชสค่ายเวิร์กแก๊งนะคะ
หอบฮิ้วเอาซิงเกิ้ลใหม่ห้ามไม่ได้มาร้องให้แฟนบันเทิงไทยรัฐฟัง
โดยเนื้อหาเพื่อนในวงเนี่ยแอบกระซิบว่า
แต่งจากความรักที่ไม่สมหวังของนักร้องนำนี่แหละค่ะ ด่าใครอีกไหมเนี่ยเพลงเนี้ย เธอใจยังรักเขาอยู่

พลอยเราจะมาหัวเราะในเพลงเศร้าเขาไม่ได้เราต้องอินเพลงเขา
เออแต่เสียงเขาเพราะจริงๆนะก็ต้องอินไปกับเพลง เออเนี่ย